คุณเขตรัฐก่อนเมื่อกี้เราติ่งไว้นิดนึงเมื่อกี้ เอ่อ

ผมมองว่าจริงๆแล้วด้วยความคิดที่เราเป็นคนรุ่นใหม่เหมือนกันเนี่ย

มันจะทำให้ประชาชนเบื่อการเมืองไม่อยากฟังการเมือง

ทีนี้พอมาพูดว่ามีเราไม่มีลุงมีลุงไม่มีเราเนี่ย
ผมก็ตอบว่าโอเคถ้างั้นได้ครับ

แล้วสุดท้ายก็นี่จนคุณอี้เขานี่ ไม่ครับคือ

ผมมีความคิดอย่างหนึ่งว่าว่าคนเราเนี่ยเราต้องทำงานเป็นทีมได้ คุณจะทำงาน กับใคร
แม้ว่าเราจะเจอคนที่ประหลาดประหลาดหน่อยอะไร
ก็ทำงานได้เพื่อเราเห็นแก่ประโยชน์ประชาชน เป็น

ครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ผม คิดว่านี่คือ ตัวอย่าง อ รัชพรหรือเปล่าเนี่ยอุ้ย
นี่คือตัวอย่างของความของที่ทำให้ประเทศไทยเรานะครับ

มีปัญหา การถดถอยมีปัญหาความคิดอะไรต่างๆที่ว่าเดี๋ยว

เรื่องความความขัดแย้งเนี่ยมันก็ต้องมีอยู่แล้ว
แต่ถ้าไปถึงความแตกแยกจนถึงการปะทะกัน

เพราะว่าเราเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วแล้วก็พร้อมรบอยู่แล้วครับ บทสรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทยปี หกหก ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้ ผมสดตลอดทั้งวันกับบรรยากาศการเลือกตั้งในทุกช่วงข่าวและวิเคราะห์
ผลจากกูรูการเมืองชื่อดัง ติดตามไปพร้อมกันกับเกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง